วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ พื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เกิดความเสียหายจากพายุฤดูร้อนนอกจากทรัพย์สินแล้ว
เกิดความเสียหายในชีวิตด้วยนะคะเพราะว่ามีเด็กหญิง
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นวัยรุ่นอายุสิบหกปีนะคะ
ไปรับจ้างอยู่ในไร่มันสำปะหลังและหลังจากนั้นค่ะ
แล้วไปพัดเอาต้นไม้ใหญ่โค้นลงมาทับเธอ

อกจากนี้คุณยายไปด้วยวันนั้นค่ะ
คุณยายถูกต้นไม้ต้นเดียวกันทับขา
ขออภัยนะคะทับแขนค่ะหักเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่าน้องกอยค่ะอายุสิบหกปี
กำลังศึกษาอยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบระดับชั้นม๓
วันที่เกิดเหตุ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาไปรับจ้างปลูกมันสำปะหลังพร้อมกับยาย
และคนอื่นในครอบครัวหารายได้เสริมช่วงนี้ปิดเทอมด้วย

มีบาดแผลชะกันที่ใบหน้าเลยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็คือต้นไม้มันโค้นลงมาทับเธอ
ญาติญาติก็พยายามรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
แต่น้องกอยเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ส่วนคุณยายค่ะที่ไปรับจ้างด้วยอายุหกสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ

หลังแพทย์ชนสูตรร่างของน้องกอยตามขั้นตอน
ญาติรับศพกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ท่ามกลางความเศร้าสลดของญาติพี่น้อง
ชาวบ้านที่ทราบข่าวค่ะนางเยาวนุษย์ศักดิ์คุณากร
ก็มาด้วยนะเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่ลูกเสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าลูกสาวเป็นเด็กกระตันยู
ปกติจะช่วยขายน้ำปั่นอยู่หน้าบ้าน
ช่วงวันหยุดออกทำงานรับจ้างหาเงินช่วยเหลือครอบครัวเพิ่มเติมด้วย
ด้านในแจกเกลือกกระโทกตาของน้องกอย
บอกว่าขณะเกิดเหตุฝนมันตกหนักมากลมก็แรง
ชาวบ้านที่มารับจ้างปลูกมันสัมปะหลังพากันวิ่งหนีเอาตัวรอด
แต่สองยายหลานหนีไม่ทันค่ะต้นไม้โค้นลงมาทับร่าง
คุณยายบาดเจ็บน้องกอยเสียชีวิต
คุณตายอมรับว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มีฝนตกลมพัดรุนแรงขนาดนี้
มาก่อนในชีวิตพูดถึงเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะ
มีความเป็นไปได้ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกเนี่ยนะคะ
ก็เตือนล่วงหน้ากันเลยนะคะถ้าพายุฤดูร้อนเข้ามา
ใต้ต้นไม้อย่าไปอยู่นะใต้ป้ายโฆษณาใหญ่ก็อย่าไปดู